คุณกิติศักดิ์ครับถ้ามันออกมาเป็นแบบนี้นะฮะในฐานะหนึ่งในสองร้อยห้าสิบสว
คือทาง ไทยรัฐทีวีเราเองเราก็จัดสูตรมาเรื่อยนะตามสูตรตามการวิเคราะห์ต่าง
ถ้าเป็นแบบนี้ตามที่พักเพื่อไทยเขาบอกนะฮะเดี๋ยวให้ทุกผู้ชมดูไปพร้อมกันนะครับ

ซีกของรัฐบาลที่เพื่อไทยเขาต้องจัดขั้วใหม่เนี่ยไม่มีก้าวไกลและไม่มีสองลุงแบบนี้
นี่เท่ากับว่าปลดล็อกหรือยังฮะเพราะว่าในในเอกสารของเพื่อไทยที่วันนี้เขาแถลง
แล้วก็แถลงข่าวด้วยเนี่ยนะฮะยืนยันชัดเจนว่าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน
ผมเรียนตรงเลยนะครับว่าไม่ใช่หน้าที่ของสว
ที่จะไป ก้าวไก่ไปจัดตั้งรัฐบาล
ผมเรียนแล้วว่าสวกิติศักดิ์นั้น
มีเหตุมีผลที่จะไม่สนับสนุนให้พรรคก้าวไกลเนี่ยมาเป็นรัฐบาลนะ เท่านั้น ครับ
แต่ว่า พักที่ อันดับสองนะครับคือเพื่อไทยเนี่ย
จะไปรวมกับใครจะไปเอ่อเจรจาจะไปเสนอแคนดิเดตใครมาใครมาเป็นนายกเนี่ย
สวกิติศักดิ์ต้องให้บ้านเมืองเดินไปได้และต้องสนับสนุนครับ
โดยเฉพาะสวกิติศักดิ์นะครับพูดคำไหนคำนั้นครับ ครับ
ยืนยันว่าสวไม่มีหน้าที่ไปจัดตั้งรัฐบาลถึงขั้นนั้น ไม่มีครับไม่มีครับ
เอาแล้วก่อนหน้านี้เคยบอกว่าพอพอตอนคนพิธาเอาไม่โหวตด้วยเรื่องของหนึ่งหนึ่ง
เรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องคุณสมบัติแล้วพอพอคุณพิธาหมดไป
เขาก็ส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยแล้วก็จะเสนอชื่อคุณเศรษฐา ครับ
ตอนนั้นสวบอกต่อให้เป็นคุณเศรษฐาแต่มีก้าวไกลอยู่
สวก็ไม่โหวตให้อย่างนี้ไม่ใช่จัดตั้ง
ไม่ได้ไปชี้ถึงขั้นที่ว่าในรัฐบาลต้องมีใครไม่มีใครเหรอฮะ
ไม่ได้นะเราเห็นว่าคุณพิธาแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลัง
แล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ย น่าจะมีนโยบายที่ สั่นคลอนกับความมั่นคงของประเทศไทย
โดยเฉพาะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นที่ชัดเจนต่อสังคมนะครับว่า
พักก้าวไกลนั้น มี การที่จะไปล่วงละเมิดมาตราหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองนะครับ
แล้วก็ไปสนับสนุนให้เด็กเยาวชนเนี่ยไป ละเมิดกฎหมายแล้วก็ไปละเมิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ไปแสดง กิริยามารยาทที่ ไม่ว่าจะเป็นไปอะไรล่ะชักธงดำขึ้นแทนธงชาติอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
เรามองเห็นแล้วว่า เราโดยเฉพาะกิติศักดิ์แล้วกันไม่สนับสนุนให้ผู้ที่ คิด ไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองนะครับ
ดังนั้นเนี่ยคนที่จะมาเป็นรัฐบาลเนี่ย จะต้องอย่างน้อยมีคุณสมบัติที่ต้องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แล้วก็ ดูแลพี่น้องประชาชนด้วยความจริงใจ
ไม่มีเรื่องทุจริตเกี่ยวข้องครับ
คือ เท่ากับว่าไม่เอาก้าวไกลพักเดียว
ก็จริงๆอะนะฮะพรรคก้าวไกลเนี่ย
อาการมันออกมากกว่าพักอื่นนะครับ
ไม่ใช่ว่าพักอื่นจะดีเลิศประเสริฐศรีนะ
แต่ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็น ปฏิปักษ์ต่อ
ระบอบการปกครอง ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะฮะ
ที่เขาพูดกันว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยนะ
ถ้าไม่ใช่พวกตัวเองไม่ใช่พวกเก้าไกรนะครับ
เป็นประเด็จการหมดนะไม่เป็นประชาธิปไตย
แต่ประเทศประเทศไทยเนี่ยประชาธิปไตยต้องมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ
ไม่โหดร้ายไม่ใจร้ายกับก้าวไกลเกินไปหน่อยเหรอ
ใครทำล่ะครับ สวไม่ได้ไปทำ พรรคก้าวไกลทำเองนะฮะ
แล้วสวยังไม่ได้ลงมือกับคุณพิธาสักเพลงเดียวนะฮะ
คุณพิธาโดนสารรัฐมนูล ตัดสิทธิ์การเป็นสส
คุณสมบัติของคุณพิธาครบหรือยัง
เป็นไงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คิดยังไง
ดังนั้นเนี่ยสวยังไม่ได้ลงมืออะไรทั้งสิ้นนะ
เป็นเรื่องของสารรัฐมนูลครับ

พรรคก้าวไกลแน่นอนฮะเอ่อ
ผมคิดว่า คุณพิธาก็ดีพักเก้าไกลก็ดีเนี่ย
อยู่กับนโยบายสั่งการของผู้อยู่เบื้องหลังครับ
อย่างนี้เนี่ยคือถ้าเป็นแบบนี้คือโหวตให้แล้วใช่ไหม
คือไม่มีพรรคก้าวไกลแล้วจะโหวตถ้า

ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ไม่มีพักเก้าไกลอยู่ในรัฐบาลเลย
ไม่โหวตไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่โหวต
อะไรนะไม่เว้นเว้นวักเลยผมเลยตกใจเลย ไม่
ไม่ได้นะครับ ครับเพราะว่า ที่สิ่งที่กิติศักดิ์ ออกสื่อมาตลอด ไม่โหวตไม่ได้

ไม่ได้มีอคติกับคุณพิธาหรือ พักเก้าไกลเลย

ในการที่ ละเมิด หนึ่งหนึ่งสอง ก็ดีนะครับ
เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ดี
อันตรายมากนะฮะเดี๋ยว

นั่นล้วนแต่ว่าคนของก้าวไกลทำมาเองทั้งนั้นนะฮะ
แต่เมื่อเป็นเป็นการที่
พักเพื่อไทยประกาศชัดเจนว่า
การจัดตั้งรัฐบาล ไม่มีพักก้าวไกลแล้วเนี่ย

คุณเศรษฐาเคยพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองตอนตอนหาเสียงเลือกตั้งอย่างเงี้ย
บอกว่า แตะ
หรือว่าจะแก้จะเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
แต่พอดีว่าสมาชิกอาวุธเนี่ย
ไปเจอคลิปที่ตอนหาเสียง
นะครับคุณเศรษฐาเนี่ยไป อะไรนะไปอภิปรายหาเสียงไว้

พูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองดังนั้นเนี่ยโดยโดยที่ผ่านมา
เรามองแล้วว่าทั้งคุณเศรษฐาแล้วก็พรรคเพื่อไทย
โดยรวมเนี่ยยังจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่
ดังนั้นเราจึงให้โอกาสนะครับ คุณเศรษฐาแล้วก็พักเพื่อไทยเนี่ย
มาชี้แจงซึ่งซึ่งได้ทราบแล้วว่า
โดยเฉพาะคุณเศรษฐาเนี่ยได้มาชี้แจงแล้วว่า
จะไม่แตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
รวมทั้งพรรคเพื่อไทยก็ออกมาแถลงข่าวแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ